เบลเปิดไมค์ยังอะ เปิดไมค์ยังคะ

ของเรื่องของการทำธุรกิจ อย่างที่ทุกท่านเห็น
ค่ะ สแมชยิมเราตั้งอยู่ในพื้นที่เดียวกับ ไนน์วันวัน
เราอยู่พื้นที่เดียวกัน หลายท่านเพิ่งทราบด้วยซ้ำ
แต่เพียงแต่ว่า การอยู่ร่วมกันนะคะ
กับการเริ่มแรกธุรกิจ และก็เรื่องราวที่เกิดขึ้น
มันมีปัญหาที่มันสะสมมา แล้ว มันถึงจุดที่ว่าเราก็พยายามคุยแล้ว
หลายคนบอกทำไมไม่คุยกันเองทำไมไม่โทรหากัน
ทำไมไม่เดินไปคุยล่ะ เปิดธุรกิจข้างกันไม่ใช่เหรอ
คำถามต่างๆเกิดขึ้นเยอะค่ะ ก็จะตอบตรงนี้ว่าเราทำทุกทางแล้วจริงๆ
คุยเยอะมากครับ ทั้งโทรคุยทั้งเดินไปคุย
ทั้งคุยกับเจนนี่ ทั้งคุยกับคุณแม่ ทั้งคุยกับตัวแทน ทั้งคุยกับผู้จัดการ
คุยบ่อยมากครับ อ่าส่วนมากจะเป็นจะเป็นหุ้นส่วนผมอีกคนนึงนะครับกับ
ที่นี่จะมีหุ้นส่วนสามคนนะครับจะเป็นหุ้นส่วนผมอีกคนนึงกับบุ๋ม
ที่ส่วนมากจะเป็นคนคุยทั้งไลน์ทั้งโทรทั้ง เดินไปหา เดินไปหา
ครับแต่ว่าปัญหามันยังไม่รับการแก้ไข คือเดี๋ยวผมจะเท้าความก่อนว่า
ต้นกำเนิดของของสถานที่นี้มันเกิดมาจากมีบุ๋ม
กับรุ่นน้องบุ๋มที่เป็น นัก นักแสดงคนหนึ่งที่เป็นนักนักแสดงที่ เป็นสตันแมนใช่ไหม ชื่อน้องท็อปค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่สตังค์ชื่อน้องท็อปค่ะ ที่ตอนนี้เล่นละครเรื่องอังกอร์
ที่เป็นนักเทควันโด นั่นคือจุดเริ่มต้นระหว่างบุ๋มกับน้องท็อปสองคนก่อน อ่าฮะ
แล้วเจนนี่คือมาขอร่วมหุ้นที่สามนะคะ เลยทำให้กลายเป็นธุรกิจเนี่ยจ
จริงๆแล้วทั้งหมดที่เห็นตอนแรกเราคุยกันว่าจะเป็นหุ้นสามคนค่ะ
เจนนี่จะเปิดมวย แล้วผมจะเปิดยิม
แต่ขั้นตอนในการหาพื้นที่แล้วก็ติดต่อผู้เช่า

ขั้นตอนแรกสมมติจะเป็นเป็นท็อปกับฝั่งกับฝั่งผมที่การเคลียร์พื้นพื้นพื้นที่เช่านี้นะครับ
แล้วก็ตกลงกันว่า ทางเทควันโดใช้พื้นที่เยอะ
เทควันโดกับมวยครับเขาหุ้นกันสองคน

งั้นคุณเช่าพื้นที่ใหญ่ไปเดี๋ยวเราเช่าช่วงให้

เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยบุ๋มบอกตรงๆนะคะ
ทุกคนเดินผ่านชั้นล่างขึ้นมาหมดจนถึงชั้นสอง

บุ๋มลงทุนกับอุปกรณ์ไปสิบกว่าล้าน
ของท็อปและเจนนี่บุ๋มบอกคุณมีแค่ห้องเปล่าๆกับเวทีมวย
คุณลงทุนน้อยกว่าบุ๋มคุณเอาเงินส่วนหนึ่ง

คุณเอาเงินส่วนหนึ่งไปจ่ายค่าเช่าที่
ส่วนเราลงเครื่องเราจะทำงานร่วมกัน
นี่คือการเริ่มต้นธุรกิจในตอนแรก
แต่ก็คือกลายเป็นว่าเป็นในส่วนของทางท็อปกับเจนนี่
ก็คือผู้ที่จะไปเซ็นสัญญาเป็นผู้เช่าที่
ซึ่งขั้นตอนแรกเรามีสัญญาเก่า

ระหว่างสแมชยิม กับท็อปกับเจนนี่
ซึ่งจะมีลายเซ็นสาม สามฝ่ายนะครับ

แล้วก็เราได้ชำระมัดจำค่าเช่าไปแล้ว สาม เดือนตามปกตินะครับ
ซึ่งซึ่งอันนี้คือเป็นการตอบคำถามนักข่าว
ซึ่งผมดูจากหลายๆที่แล้วก็มีคำถามเกิดขึ้นว่า
ทำไมล่ะไม่มีสัญญาแล้วผมกล้าลงทุนได้ยังไงสิบกว่าล้าน

ทุกอย่างเรามีหุ้นส่วนเรามีที่ปรึกษากฎหมาย
เพียงแต่ว่าปัญหาคือหลังจากที่เราเซ็นสัญญาตรงนี้แล้วเนี่ย
ทางฝั่งท็อปกับเจนนี่เขามีปัญหากัน
ซึ่งเราจะไม่แตะเรื่องนั้นนะคะ ขออภัยต้องไปถามเจนนี่เอาเอง
เพียงแต่ว่าเมื่อมีปัญหากันปุ๊บเจนนี่ก็เลยซื้อหุ้นของทางท็อป
ก็เลยกลายเป็นแต่เพียงผู้เดียวอย่างที่ทราบนะคะอย่างที่เขาให้ข่าวไป
เราไม่พูดอะไรทั้งสิ้น โอเค คุณไม่พูดถึงเรา เราไม่ว่าอะไร ทั้งๆที่เราเริ่มต้นมาด้วยกัน
บุ๋มถามสักคำหนึ่ง ถ้าคุณเห็นพื้นที่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ถ้าเราเป็นแค่ผู้เช่าจริงๆตั้งแต่แรก เราจะจ่ายค่าก่อสร้างอาคารทำไมอีกสามล้านบาทร่วมกับเขา
ทั้งหมดที่เห็นทั้งอาคาร เงินอยู่ สิบ ล้านบาทค่ะ ทั้งอาคารนะคะ อยู่ สิบ ล้านบาท
แค่ตกแต่งภายในเนี่ยติดกระจกเนี่ยเอาของมาลงก็พอแล้ว แต่ทำไมผมต้องมาสร้างทั้งตัวอาคารข้างนอกจนถึงระเบียงข้างนอกเนี่ยอีกสามล้านกับเขาด้วย ใช่
นั่นคือเป็นเป็นเริ่มแรกเพราะเราลงทุนร่วมกัน แต่เพียงแต่ว่าในตัวสัญญาเราดันยอมเขาในการเป็นผู้เช่าจากเขาอีกทีหนึ่ง
นี่คือข้อผิดพลาดหนึ่ง อย่างที่สอง เรื่องที่เขาผิดใจกันหรือเปลี่ยนเปลี่ยนระหว่างท็อปกับเจนนี่ มันคือจุดเปลี่ยนค่ะ แต่ของเราสั่งมาแล้ว ในเมื่ออุปกรณ์ที่คุณเห็นทั้งหมดเนี่ย บุ๋มสั่งมาสามตู้คอนเทนเนอร์ จากอเมริกาโดยตรง บุ๋มไม่สามารถเสียค่าใช้จ่ายในตู้คอนเทนเนอร์ได้เพราะของจะเสียหาย เราต้องหาที่ลง นี่คือข้อจำเป็นแม้ว่าเรารู้ว่าณวันนั้นมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แต่บุ๋มจำเป็น
ต้องเอาของลงสถานที่ที่เราเริ่มต้น ซึ่งตอนนั้นเราเสนอแล้วนะครับว่าให้เขาซื้อคืนไป ซื้อพื้นที่เนี้ยที่เราตอนนั้นยังไม่ตกแต่งแต่ว่าสร้างโครงสร้างเสร็จหมดแล้วชั้นสองอ่าพื้นข้างล่างเสร็จหมดแล้วเขาไม่ตกลงจะให้เราเช่าต่อ ไม่ตกลงซื้อคืนนะครับแต่ให้เราเช่าต่ออะโอเคเราก็เลยงั้นมาคุยกันใหม่ สู้กันใหม่เค่ะ ริ่ม
ต้นกันใหม่นะครับ แล้วตอนที่เขามีปัญหากันเขาบอกว่าขอเซ็นสัญญาใหม่ เพราะว่าสัญญาเก่าถือว่าเป็นโมฆะยกเลิกไป ตาม ใบเนี้ย ครับ ซึ่งจนบัดเนี้ยผมยังไม่ได้สัญญาเลย เพราะว่าไม่มีท็อปอีกต่อไป
ไปใหม่อะตามหลักฐานที่บุ๋มลงใน ไอ จี หรือ ไอ จี ผมว่าเนี่ยทวงสัญญาตั้งแต่เนี่ย เมษา
อันนี้ถามเจนนี่คือจนบัดนี้ผมก็ยังไม่ได้ตัวสัญญาใหม่
คือไม่ใช่ว่าเราไม่อยากจ่าย แต่ถ้าเกิดใครทำงานบริษัทคุณจะทราบว่า
การจะจ่ายเช็คได้เราต้องมีสัญญาแนบ
หลายคนทราบนะคะ ระบบนี้ถ้าทำบริษัทจริง
ดังนั้นเราถึงคนอยากจ่ายเดินไปหาก็แล้วอะ
ไลน์ถามก็แล้วอะ เดินหาทุกคนที่รู้จักจะได้แล้ว
เพื่อจะจ่ายตังค์ทำให้มันถูกต้องก็แล้ว
จนถึงวันนี้เราก็ยังไม่ได้
เอาอย่างนี้ คุณเห็นพื้นที่สแมชยิมใช่ไหมคะ

ที่จอดรถเอ่อจะเป็นร้านตัดผมของนานานะคะ

เรายังไม่เคยเรียกร้องที่จอดรถเลยว่า

ควรจะได้จำนวนที่จอดรถเยอะกว่าสิ

ผมโดนลูกค้าตำหนิ ติเตียนทุกวันว่า
ทำไมขับมาก่อนแล้วเขาไม่ให้จอด
เขาบอกเตรียมที่ไว้ให้คลาสซุมบ้า

ซึ่งช่วงอื่นที่ไม่มีคลาสซุมบ้าปกติดี
จอดได้ปกติ ซึ่งผมไม่เคยว่าอะไรเลย
ถึงแม้ว่าผมเข้าใจว่าที่จอดมันจะเต็ม
มันจะอะไรอันนั้นเราแก้ไขไม่ได้อยู่แล้วเราเข้าใจ
แต่พอมีที่จอดว่างกลับบอกไม่ให้จอด
ผมเคยเดินไปยกกรวยออกเพื่อให้ลูกค้าถอยรถเข้า
ลูกค้ายังเล่นอยู่ข้างล่างเลยวันนี้ผมยังทักเขาอยู่เลยพี่
เป็นเรื่องเป็นยาวเป็นเป็นเรื่องเป็นราวเลยเนี่ย

ลูกค้าประจำ คือ สำหรับเจ้าของกิจการมันเป็นเหตุผลที่ทำให้กิจการพังได้เลยนะครับ
เคยมีลูกค้าอะเพิ่งล่าสุดที่แล้ว โทรเข้ามาตอนที่วนรถอยู่ว่า เนี่ยเขาบอกว่ากักไว้ให้ซุมบ้าอีกแล้ว
คันหลังพี่สองคันได้จอดไปแล้วพี่ไม่ได้จอด ผมทำอะไรไม่ได้
ลูกค้าต้องวนออกแล้วกลับบ้านไปเลย คือปรึกษาแล้วหลายรอบก็ไม่ได้รับการแก้ไข
ไปดูในเรามีหลักฐานลูกค้าหลายๆคนที่เขียนมาบังเอิญที่นั่งหรือยืนอยู่ตรงนั้นตอนที่ผมเดินเข้าไปหาคุณแม่เขา
ก่อนหน้านี้มีครับมีเฉพาะของครูหนุ่ม ซึ่ง ผม เพิ่งรู้ด้วยว่าเป็นครูหนุ่มจ้างมาเอง ส่วนตัวเฉพาะคลาสเขาก็เลยอ๋อมิน่าถึงไม่รับลูกค้าฟิต ครู หนุ่มจัด เอง
แต่ก่อนหน้านี้เมื่อช่วงบ่ายๆอะไรเงี้ยมีนักข่าวบางส่วนไปสอบถามฝั่งนู้นเขาบอกว่าปกติมันมีการจัดทุกวันนะคะ ไม่ทุกวันครับ

ลองมาแบบที่ไม่ใช่นักข่าวสิ
เคยมีลูกค้าทดลองครับ ลูกค้าขับมา บอกว่ามาฟิตเนสเขาบอกหาที่จอดเอง อีกวันหนึ่งขับมาบอกลองบอกมัวมามวย
แต่วันนี้ที่ต้องแถลงข่าวจริงๆเนี่ย คือ ผมเสียใจ
บอกตามตรงว่าเครียดมาหลายวัน แล้วทุกๆครั้งที่ก้าวเข้าสู่ที่นี่เนี่ย
คุณรู้สึกไหมเหมือนกับคุณเช่าบ้านใครสักคนหนึ่งอะ แล้วคุณเดินเข้าอาคารนั้นน่ะ
แล้วมันไม่รู้ว่าวันนี้จะเกิดปัญหาอะไรอีก มันเครียดมากค่ะ
แล้วมันก็เริ่มไม่ไหวแล้วด้วย แล้วก็ไม่อยากจะร้องไห้ด้วย
เพราะว่าเดี๋ยวหาว่าดราม่ากัน แต่ณวันนี้ที่อยากจะพูดก็คือว่า
อยากจะแก้ปัญหาจริงๆเราติดต่อคุณแล้วจนหาทุกวิถีทางถึงขนาดนั่งประชุม
เลยตกลงกันว่าเฮ้ยขึ้นไอจีเถอะไม่ไหวจริงๆ
คือทำยังไงก็ได้ให้ได้ action กลับมา ขอให้เขาสนใจเราบ้างมาคุยกับเราบ้าง
อันนี้ลูกค้าพิมพ์เองว่าเคยเห็นอยู่ในเหตุการณ์ว่า
พี่บุ๋มเข้าไปคุยกับแม่เจนนี่ สถานที่เดียวกับที่ปล่อยคลิปนะครับ
ตรงนั้นเลยฮะ บอกว่าเคยเข้าไปคุยแล้วคุยดี คุยสุภาพด้วย
แต่ก็ไม่ได้รับการแก้ไข ผม ก็ไม่รู้ทำไม ค่ะ แล้วก็การปล่อยคือวันนี้ที่มาแถลงข่าวเนื่องจากว่า เราได้คลิป เราเห็นคลิปทุกคนคงเห็นแล้ว เดี๋ยวนี้โลกโซเชียลมันไปเร็วนะคะ แล้วผมรู้สึกเสียใจค่ะ แล้วก็ทราบว่าอย่างน้อยทางนี้ทางทางนายวันวันต้องทราบเรื่องอย่างแน่นอน เพราะว่ามันคือกล้องวงจรปิด ลูกค้าเราเคยมีปัญหาเรื่องรถนะคะ
ชนพัง ขอไปดูกล้องวงจรปิดเขาไม่ให้ดู เขาบอกดูไม่เป็น ดังนั้นถ้าบอกว่าไม่รู้เรื่องคงไม่ได้แล้วล่ะค่ะ แต่ที่เสียใจคือคนที่เจอหน้ากันน่ะทำไมไม่เดินมาคุยไม่เดินมาเคลียร์ โทรมาหาก็ได้ รัเขาบอกคนดูไม่เป็น บสายเราก็ยังดี บุ๋มถึงขนาดไลน์หาทุกคนแม้กระทั่งคุณกึ้ง แต่กลับกลายเป็นว่าเขาเงียบ

ออกไปจะกลับบ้าน ทางนายวันวันบอกว่ากลับไม่ได้เพราะรถจอดอยู่ด้านในตามข้างในซอกนะครับลูกค้าซุมบ้าจอดเต็มข้างนอกผมมองว่าลูกค้าซุมบ้ายังไม่ได้เข้าข้างในห้องเลยรบกวนให้เขาเลื่อนได้ไหม ผมเพิ่งมารู้ทีหลังว่า ทางเขาเก็บกุญแจไว้แต่เขาบอกว่าเลื่อนไม่ได้เพราะไม่มีคนเลื่อน ผมก็เลยโมโหผมตรงๆผมโมโห ว่าจะเขาบอกกับลูกค้าว่าให้รอ

จะให้ คนเช่าไม่ได้ยืนโบกรถ
ผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งลูกค้าวันนั้นยังมาเล่นอยู่เลยวันนี้ก็เล่นอยู่
ผมบอกถ้าพี่นักข่าวเดินลงไปเจอเขาเดี๋ยวผมให้คุยก็ได้

ยกมือของพี่เอกขอบคุณครับทำมาพูดให้ผมอะไรเงี้ย
แต่สิ่งหนึ่งที่เสียใจก็คือทำไมต้องทำคลิปแบบนี้ออกมา

เมื่อวานบุ๋มได้คุยกับพี่แอน นักข่าวไทยรัฐออนไลน์
บุ๋มพยายามถามเพื่อข้อความที่ชัดเจนว่าตกลงเป็นใครกันแน่
คุณแอนบอกว่า ต้อง ต้องปิดแหล่งข่าว
แต่เท่าที่ทราบคุณแอนก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าทางเขาส่งคลิปมาให้
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ว่าคุณเอกทำร้ายร่างกาย
ผลักจนกระเด็นอย่างที่ทุกคนเห็นในข้อความทุกคนเห็นนะคะ
แล้วก็อ่าแล้วก็มีการไปแจ้งความที่สอนอดีนะคะ ที่คุณแอนโทรไปเช็คที่สอนอ
ไม่มีการแจ้งความแต่อย่างใด คุณโกหกนักข่าวอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ แล้ว ก็ เนื้อหาในของไทยรัฐนะครับ พูดได้ใช่ไหมของไทยรัฐเอ่อที่เขาแจ้งว่า คุณ โกหกอย่างนี้เลยเหรอ
เราติดค้างค่าเช่าสามเดือน ไม่จ่ายค่าส่วนกลางห้องน้ำค่าที่จอดรถ
ซึ่งจะพิจารณาให้ไม่ต่อสัญญา ผมถามว่าสัญญาอะไรครับ
ทุกวันนี้ผมยังไม่ได้สัญญาเลย แล้วผมไม่ได้สัญญา
ผมจะไปจ่ายค่าเช่าเขาได้ยังไง แล้วค่ามัดจำที่ผมจ่ายไปแล้วล่ะ
เงินเตรียมไว้ตลอดเวลาทวงก็ไม่ให้สัญญาน่ะ
เรามีข้อความการทวงอย่างที่เห็น
แล้วการให้ข่าวแบบนี้มันเสียหายกับธุรกิจของเรา
มันเสียหายกับภาพลักษณ์ของเรามากด้วย
เขาชี้แจงว่าอ่าของในวันวันมีกิจกรรมคือคลาสซุมบ้ามวยไทย

ให้มาลองเต้นก็ได้ ถามลูกค้าก็ได้

และที่สำคัญคลาสที่อยู่ในห้องนี้
เราไม่ได้หากำไรอะไรเลยนะคะ

ฟิตเนสเรามีก่อนคลาสของเขา

พอสร้างเสร็จ ตอนหลังเขามาคิดเปลี่ยน

เราก็ขอแล้วว่าคุณมีคลาสอะไรมั่งเราจะได้เลี่ยงไม่ให้ตรงกับคุณ
ขอรายชื่อค้าหน่อยได้ไหมทั้งสองเจ้าทั้งคนเช่าที่อื่นเลย
ทั้ง ตัวของเจนนี่เอง ไม่ให้ เป็นเดือนก็ยังไม่ให้
เรามีไลน์ด้วยแต่ผมไม่ได้ปริ้นมาไลน์ถามด้วยว่าขอคลาสหน่อยว่ามีคลาสอะไร
ใช่เราจะได้จัดแบบไม่ตรงเราเลี่ยงทุกอย่างเรายอมถอยทุกอย่าง ถามลูกค้าที่มาถามเรื่องคลาสแรกๆได้ มีคนไปพิมพ์แต่ผมไม่แน่ใจว่าพิมพ์ที่ไหนบอกว่าเนี่ยมาถามน่าจะไอจีอยู่บ้างมาถาม
แล้วว่าตอนแรกมีคัดอะไรมั่งทางเราบอกยังจัดไม่ได้เพราะเราต้องรอทางนู้นเสร็จ
คือเราเลี่ยงให้ทุกอย่าง เราทำให้ทุกอย่าง แต่คุณมาบอกว่า
เราจัดเปิดคลาสซ้ำซ้อนอ้าว
มาบอกว่าเรายังค้างค่าเช่าจะไล่ออกไม่ต่อสัญญา
การให้ข่าวแบบนี้ พูดตามตรงมีไม่กี่คนที่รู้เรื่อง
ถูกไหมคะ แล้วเราก็รู้ด้วยใครเป็นคนพูด
เราถามสักคำกลับขอขอร้องแล้วค่ะ
ทำเพื่ออะไร ทำกันขนาดนี้เพื่ออะไร
ทำไมการทำธุรกิจมันน่าจะช่วยดูแลลูกค้าด้วยกัน
ไม่ใช่เหรอ มันที่เราตั้งใจตั้งแต่แรก
มันคือการทำธุรกิจเพื่อเสริมกันและกันไม่ใช่เหรอ
แล้วทำไมถึงมาต้องมองเป็นศัตรูทำคู่แข่งเราไม่ได้คิดตังค์เลย
คุณต้องมาเห็นค่ะว่านักกล้ามอะมานั่งยืดเหยียดกันจำเป็นจริงๆ
แต่เขาไม่เข้าใจ
ณวันนี้สิ่งที่ต้องการก็คือทำข้อตกลงเถอะค่ะ
สัญญามาเลยก็ได้ วินาทีนี้ก็ได้ จะจ่ายตังค์ให้ทันที

มีสัญญามาผมจ่ายให้เลยเนี่ยสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมจ่ายเป็นก้อนเดียวให้เลยคือเรารอสัญญามานานมาก
เราแค่เราถามคุณลูกหนี้ที่ไหนเป็นคนทวงอะ คุณเคยเห็นไหมอะ เนี่ยอีเนี่ย
แต่ทีนี้ต่อให้หลายๆคนจะมาด่าผมว่า โอ๊ยออกมาโวยวายทำไม ไม่คลาสเลย
ตลาดตลาดค่ะ ก็ตลาดแบบนี้แหละค่ะ

มันไม่รู้จะทำยังไงแล้วไง เพราะคุณเห็นจากหลักฐานแล้วใช่ไหมคะ
ว่าเราถามทวงทุกหนทางจริงๆอยากจะเดินหน้ากันแล้วไง
จะเอายังไงก็ว่ามา แต่ณวันนี้ถ้าเกิดคุณเล่นปล่อยคลิปแบบนี้
จงใจขนาดนี้ บุ๋มขอยื่นคำขาดอย่างนี้เลยนะคะ
ขอแค่ค่าก่อสร้างมาเถอะ ขอแค่ค่าก่อสร้างแล้วเราจะขอย้ายออก
ล้านบาทค่าตกแต่งไม่เอาสักบาท มันอยู่ไม่ได้แล้ว
จะมองหน้ากันยังไงอะ จะดูแลลูกค้ายังไงอะ
เราทำงานตั้งแต่เจ็ดโมงเช้ายันห้าทุ่มสำหรับยิมนี้
ดูแลลูกค้าเหมือนครอบครัว บุ๋มเข้าไปเล่นทุกคนทุกทุกฝั่ง
เหมือนพี่น้องบุ๋มไว้ใจเขาอะบุ๋มไว้ใจเขา
ผมไปนั่งกินข้าวกับเขาผมไว้ใจเขาแต่ผมโดนทำแบบนี้
มันคืออะไรผมผมไม่เข้าใจ ผมเครียดตรงบอกตามตรงเมื่อวานผมเป็นลมไปเลย
ไม่เคยเป็นลมมาก่อนในชีวิตเลยคุณ
คือ ต้นเหตุเรื่องจริงๆอะที่ผม ทนไม่ไหวจริงๆคือ
เรื่องจากการรับลูกค้าครับแค่นั้นแหละจริงนะ
เรื่องอย่างอื่นอะมันตามมาทีหลัง
เรื่องการรับลูกค้าคือลูกค้ามามาบ่นบ่อยมากบ่นทุกวันว่า
ทำไมคนรับรถเขาเขาเกลียดเราเหรอ
ทำไมพอมีคลาสซุมบ้าปั๊บรถขับมาเขาจะเปิดกระจกถามทุกคันว่ามาทำอะไร
ถ้าบอกว่ามาฟิตเนส ทำไมเขาไม่ไม่ค่อยต้อนรับ
ทำไมบอกว่ามาคลาสอื่นมาซุมมามวยมาซุมมาทำไมเขาต้อนรับดี
ผมก็ตอบลูกค้าไม่ได้ว่าทำไมเขาถึงไม่ต้อนรับ
มีที่ลูกค้าพูดอันนี้เป็นคำที่ลูกค้าเขาพูดออกมานะครับ
เขาบอกว่าลูกค้าเจอว่ามาฟิตเนสเหรอ หาหาหาที่จอดเอาเอง
หรือไม่ก็ มีคนลูกค้าแจ้งว่าคนในคลิป อ่าเหวี่ยงใส่เขาว่า
มาฟิตเนสเหรอไปเรียกคนฟิตเนสมาโบกเองเหนื่อยแล้ว
คือวันเดียวกันพูดอย่างเงี้สี่ห้าคนมาเดินพูดกับผมอย่างเงี้ย
ขอโทษจริงๆเลยบุ๋มเครียดมากไป
ซึ่งมันเลยทำให้ผมแบบ คือเรื่องที่จอดรถแน่นหรืออะไรผมไม่ซีเรียสเลย
แค่บอกว่าจอดรถเต็มนะครับเดี๋ยวน้องพี่ต้องรบกวนช่วยเหลือตัวเองนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
คือผมพูด เลยบอกว่า ทำไม ต้องพูดจาไม่ดีใส่ลูกค้าเรา คือพูดแค่นี้ก็ได้ เออ ซึ่ง แล้ว
แต่ที่งงก็คือหลังจากในคลิปที่คุณเห็นกันนะคะ
เขาก็มานั่งคุยกับเอกดีๆแล้วนะ
ผมเป็นคนนั่งคุยเองผมบอกผมขอผมยกมือขอโทษเขา
ในคลิปถ้ามีตอบเขาจะเห็นว่าผมยกมือขอโทษเขา
ที่ผมโกรธใส่มีลูกค้าพิมพ์ด้วยเนี่ยว่าเห็นผมไปนั่งคุยดีๆ
แล้วก็ แล้วแล้วเขาก็เล่าเรื่องที่บ้านเขาว่าเขามีธุรกิจส่วนตัว
เขาไม่จำเป็นต้องมาเหนื่อยขนาดนี้
เขาพูดดีกันแล้วแล้วทำไมคุณจู่ๆคุณตัดแค่คลิปแค่นั้น
แล้วมาทำลายชื่อเสียงองค์กรทำดีที่บุ๋มทำ
มีประโยคว่าอ่าผมตอนแรกผมผมไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร

เป็นเพื่อนจินนี่ ผมบอกอ๋อโอเคผมต้องขอโทษที่พูดจาไม่ดีแต่แบบว่าทำไมถึงเลื่อนรถลูกค้าไม่ได้
เขาบอกว่ามันไม่มีคนเลื่อนแต่คนเก็บกุญแจไว้
แต่เขาแต่คือผมถามลูกค้าเขาบอกลูกค้าแค่ว่าให้รอถึงสองทุ่มครึ่ง
ผมก็โอ้ยเข้าใจว่าผมบอกว่าเขาบอกให้มาช่วยแก้ปัญหาที่จอดรถจากของเจนนี่
ผมบอกว่ามันแก้ไม่ได้หรอกที่มันเต็มผมขอแค่อย่างเดียวทำไมไม่พูดจาดีๆกับลูกค้า

ก่อนหน้าที่คุณเอกจะเข้าไปบุ๋มก็เคยเข้าไปคุยกับเขา
นั่งคุยกับเขาเลยนะคะ บอกกับเขาว่าคนเรามันเหนื่อยกันได้นะ การทำงานเนี่ย
ถ้าไม่ไหวก็พัก แต่งานบริการน่ะบางทีมันต้องระวัง
มันไม่ใช่ว่าจะเอาอารมณ์มาลงได้ ถ้าเหนื่อยเกินไปก็พักก็เอาคนอื่นมาแทน
เขาก็ก็ไม่รู้อะมาช่วยก็ทำอย่างเงี้ย
บางทีก็เราก็เกินมือของเราอะค่ะเราก็ได้แต่เลี่ยงเลี่ยงกับลูกค้า
ลูกค้าก็ขอบคุณมากที่หลายๆคนยอมมาหลังสี่ทุ่ม
ผมแจ้งเขาด้วยนะว่าทางนู้นโกรธที่เรายังไม่ชำระค่าเช่าหรือเปล่า
ผมถามครับเพราะว่าเรายังไม่ได้สัญญานะคุณรู้เรื่องไหม
เขาบอกเขาไม่รู้เรื่องอะไรเรื่องการเงินเขาไม่รู้ไม่รับรู้
ผมว่าโอเคอ้าวขนาดผมบอกแล้วนะ ยังมาให้ข่าวแบบนี้อีกว่าเราไม่จ่ายค่าเช่า

คือถ้าเขาจ่ายสามล้านค่าโครงสร้างค่าตกแต่งพี่ไม่เอาสักบาท
หรือตั้งแต่มีปัญหาทุกอย่างพี่ไม่เอาอะพี่อยากหนีแล้วอะ

ผมอะ พร้อมตลอด

ขอแค่คุยเพื่อแก้ปัญหาจริงสักทีได้ไหม

ยจนแบบเจนนี่มาเล่นยิมผมมา
มาซื้อพีเทรนเนอร์ยิมผมผมยังเรียกเจนนี่เข้าไปคุยส่วนตัวเลยเจนนี่

เจนนี่คุยดีเลยเจนนี่คุยคุยดีมาก

แต่ด้วยความที่เขาไม่ได้ดูแลเต็มตัว

เขาบอกเขาเขาเขาจะพยายามแก้ไขให้
อ้าวกลายเป็นครูหนุ่ม จ้างมาเอง คุณหนุ่มจัดการเอง
แล้วก็ตกลงเป็นเดือนแล้วยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย
จบเหมือนเดิม แก้ไขอะไรไม่ได้เหมือนเดิม
คือถ้ามานั่งคุยกันตกลงกัน
มันจะไม่มีปัญหาแบบนี้หรอกค่ะ
แต่นี่คือเขาไม่คุย ที่ไม่มาคุยกันทำไมต้องเลี่ยงต้องหนีอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่

แต่ว่าคงไม่ว่างหรือว่าคิดว่ามันไม่สำคัญหรือเปล่า
คำตอบอย่างเดียวคือเขาบอกว่ารอเอกสารจากทนายของคุณกึ้งเท่านั้น

ใช่ และนี่ คำตอบ แต่ว่าเรื่องปัญหาคือคุยแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะพยายามแก้ไข

จนมันถึงพื้น มันถึงจุดแล้วอะ
วันเนี้ยผมมายิมตั้งแต่เช้าลูกค้าบอกสู้ๆนะ

สู้ๆนะผมก็เคยโดนคนนู้นคนนี้คนนั้นทำกับผมแบบนี้
สู้ๆนะเนี่ยแฟนผมก็โดนมาตอนกลางคืน

ลูกค้ามาสารภาพกับเราเพียบเลยอะ
มันขึ้นอยู่กับ action ของฝั่งนั้นแล้วล่ะค่ะ

เพื่อทำลายกันแบบนี้เขียนส่งข่าวนักข่าวเองแบบนี้

คือครั้งเบื้องแรกที่บุ๋มโพสต์บุ๋มถามผมแล้วว่า

โพสต์เถอะเผื่อเขาจะมี action อะไรกลับมาบ้าง
เผื่อเขาจะได้คุยกับเราเคลียร์กับเราแก้ปัญหากับเรา

ผมเป็นคนถ่ายเองไม่ได้ถ่ายวันนั้นถ่ายสัก

เอ่อกลับกลายเป็นว่าเอาคลิปมาปล่อย
กลับโต้ตอบกลับแนวนั้นซะงั้นก็เลย
แบบอ้าว ไม่ได้กะจะเคลียร์

จังถ้างั้นก็ คือจริงๆการไกล่เกลี่ยไม่ให้ไม่ส่งสัญญามาให้เราเซ็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นการบีบอย่างหนึ่งหรือเปล่าอะ คือสำหรับ

บีบผมคิดว่าเขางานยุ่งเพราะ

อย่างเงี้ยฮะ ผมไม่ไม่คิดว่าเขา

เบือนแบบนั้นค่ะ นี่คือสิ่งที่อยากจะ
แถลงตรงนี้ เรื่องมันจะบานปลายไปถึงขั้นต้องฟ้องร้องกันใหญ่โตเลยไหมคะเราเราคิดว่า คือ

คุณจะฟ้องร้องอะไร ทุกวันนี้คนยัง

ทั้งๆที่มาคุยกันสิ
คุณก็มีปัญหาฉันก็มีปัญหาใน
เมื่อมันมีปัญหาทำไมไม่คุยกัน

ต่างหากที่ต้องฟ้องคุณ
ก็มีสองอย่างครับก็คือ

นะครับ ก็โอเค

จ่ายค่าเช่าปกติ

ลูกค้าเรากับสัญญาที่ยังไม่ได้

รู้นะ คือ อำนาจเด็ดขาดของฝั่งนู้นนะคะที่ต้องที่เราต้องคุยกับคนคนนั้นคือใครคุณคุณแม่เจนนี่

คือ เขาโบยกันไปโบยกันมา
ทุกวันนี้เห็นคุณแม่เจนนี่อยู่ทุกวัน

นานครั้ง แต่พอเรา
สอบถามเจนนี่เจนนี่ก็ ขัด

คุณแม่คุณแม่ก็ให้คำตอบไม่ได้ เอ่อ
ถามผู้ดูแลที่ดูแล

ติดต่อไม่ได้ คือแบบ ผม

ก็ก็จ่ายค่าก่อสร้าง

คือเราไม่ซีเรียสเลยครับ มีกำหนดระยะเวลา

ที่ยังไม่ได้ค่าเช่าสักที แล้วก็เขา

วันเนี่ยครับ ที่ ที่ตรงนี้เป็นของใครคะที่
ตรงนี้เป็นเป็นของบุคคลภายนอกครับ

ที่คนแรกเป็นท็อป ท็อปมาปรึกษา
ผมเอาไม้ตรงนี้ อ่าแล้วก็

คุยกับผมสองคนนะครับ

ครับอย่างที่ว่านะฮะ คือคือเจ้าของที่นี้ก็ไม่ใช่คุณ

เราขอเช่าช่วงครับ แล้วก็
สิ่งหนึ่งคือที่ผ่านมาเนี่ยการทำ

ค่ะ แล้วก็เลยเหมือนกับ

อย่างเกิดขึ้น ซึ่งทางนี้เนี่ยปัญหา

ก็เคยเป็นหนึ่งในหุ้นส่วน แล้วก็ที่ผ่านมา
เนี่ย บุ๋มยอมถอยนะ อันนี้ขอฝาก
ข้อความไปถึงด้วย ผมยอมถอย
ทุกอย่าง คุณอยากได้อะไร อยากให้เรา
เอาเคาน์เตอร์มาอยู่ข้างใน อยากให้ดัด

ยอมให้หมด แต่นี่คือสิ่งที่เราได้

อยู่เฉยๆไม่ตอบกลับไม่
เหรอ คาดหวังกับการแถลงข่าวครั้งนี้ยังไงบ้าง จะ ทำ ก็ ก็คงจะโดนอะไรตอบ

แต่คาดหวังอย่างหนึ่งก็คือ

หรืออะไรก็ตาม อย่าใช้คำ
รุนแรงกับน้องเจนนี่ค่ะ แล้วก็
เรื่องชีวิตส่วนตัวไม่เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจนะครับ อย่าอย่าเอามาค่ะ อย่าอย่า

รู้จักกับน้องแล้วก็ที่ต้องการ

เท่านั้นเอง เรื่องส่วนตัวทุกคนมีกันหมดแหละ
ค่ะ ดังนั้นอย่าทำร้าย

แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อยากจะให้
แฟนคลับของแต่ละฝ่ายใจเย็น
เย็นนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งเขียนอะไร

ถามว่าลงทุนทำไม เกิดอะไร

สัญญาใหม่เรายังไม่ได้นะครับถาม

ว่าทำไมไม่ ชำระเงินค่าเช่า

แต่ค่ามัดจำเราจ่ายแล้วเป็น

นั้นหักค่าค่าที่เขา

ก็เลยเหลือแค่นั้นแต่คือเอ่อ
ส่วนเรื่อง คลาสเต้นที่ซ้ำกับเขาไหมไม่ซ้ำครับ

เราเห็นใจอยู่แล้วคนทำธุรกิจ

มันทุเรศไป ใช่ครับ แต่เรื่องนี้มา
ถึงวันเนี้ยค่ะเอ่อของ Smash Gym มันได้รับผลกระทบยังไงบ้างคะพี่คือลูกค้าหายไปหรือว่ายังไงอะคะที่มีปัญหา
ลูกค้าเราไม่หายครับเพียงแต่ว่า เราบริการลูกค้า เหมือนเหมือนคนครอบครัว
ผมอยู่ทุกวันผมต้อนรับทุกวัน
ผมให้คำตอบลูกค้าไม่ได้เวลา เวลาเขา โดนกักที่จอดรถอะผมให้คำตอบลูกค้าไม่ได้
ผมให้คำตอบลูกค้าไม่ได้เวลา เวลาโดนคนรับรถพูดจาไม่ดีใส่
เพราะผมแก้ไม่ได้ ผมไม่มีอำนาจ แล้วมันรู้สึกแย่ครับ

ถ้าพูดตามตรงครับ ถ้าเป็นคนสามัญปกติ
เวลาทะเลาะกันตอนช่วงที่ทะเลาะกันเขาต้องไม่ชอบหน้ากันอยู่แล้วครับ
แต่ถ้าเกิดเคลียร์ปัญหากันได้เขาก็จะดีด้วยกันได้เหมือนเดิม
เหมือนเด็กผู้ชายต่อยกันแล้วก็หลังทะเลาะกันเสร็จก็ดีกันได้เหมือนเดิม
เพียงแต่ว่าตอนเนี้ยมันมีปัญหากันอยู่อะครับ
แต่ว่ามันเป็นปัญหาธุรกิจมันไม่ใช่ปัญหาส่วนตัว
รวมทั้งหมดประมาณห้าร้อยคนครับ ครับห้าร้อยคน อ๋อประมาณห้าร้อย
คืออย่างที่ผมบอกว่ามันมีปัญหาแค่ธุรกิจครับ
ถ้าถ้าเคลียร์ปัญหาตรงธุรกิจได้ ผมอยู่ได้นะ

ผมไม่ได้โกรธที่เขามาทำอะไรอย่างอื่นกับผม
ผมโกรธแค่ คุณทำไมคุณทำกับลูกค้าผมแบบนี้
คือที่ผ่านมาอะไรเรายอมได้เราก็ยอมอยู่แล้วอะค่ะ
เพราะเราถือว่าเออคนทำธุรกิจร่วมกัน
แล้วก็ที่ผ่านมาทำไมบุ๋มไม่เคยบอกเลยจริงๆ

ทุกคนบางทีเพิ่งรู้ด้วยซ้ำวันนี้ใช่ไหมคะ
นั่นเป็นเพราะว่าบุ๋มถือว่าถ้าเกิดเจนนี่สามารถดึงลูกค้ามาได้

ที่ผ่านมาเขาไม่เคยจะมาช่วยโปรโมทฝั่งนี้ไม่เป็นไร
แต่ อย่างน้อยอย่าทำร้ายกันสิ
ขอแค่นี้อย่าทำร้ายกันเลย
อย่างล็อกเกอร์คุณออกไปดูได้เลย

เราเคี่ยว ว่าเราเคี่ยวจริงๆแล้วล็อกเกอร์เราเป็นคนซื้อเองทั้งหมดนะคะ เราซื้อเองทั้งหมดครับ แล้วก็คุณฝั่งนู้นมาขอซื้อไปสี่ตู้
แล้วก็เราแจ้งแล้วนะว่าลูกค้าเวลามาออกกำลังกายเขาต้องการล็อกเกอร์

จะซื้อเพิ่มอีกไหมเขาบอกไม่คราวนี้พอแล้ว
แล้วพอลูกลูกค้าที่ไม่ใช่ยิมมาใช้เอากุญแจมา

ว่ามันจะมีตะขอให้เกี่ยวเขามาล็อกกุญแจ

พอเตือนเขาเขาห้ามลูกค้าไม่ได้หลายๆรอบ

ผมก็เลยต้องเตือนบอกว่าต้องเก็บค่าค่าปรับ
เขาก็เลยถึงทำป้ายมาข้างล่างจะมีป้ายติดว่า

กลับกลายเป็นว่าเราโดนหาว่าเราเคี่ยว

เป็น เป็นสิ่งที่เราเตือนบอกเขาตั้งแต่แรก

ถ้าเป็นสมาชิกเราแต่มาเล่นอย่างอื่น

เอาบัตรมายื่นแลกกุญแจใช้ได้ปกติ

ไม่มีสัญญาณตอบรับ

ดังนั้นใครก็ได้ช่วยที
บุ๋มขออย่างนี้เลยนะคะ
นี้หน่อยค่ะโอเคค่ะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ พี่เอกตอบกล้องนี้หน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่นะคะ
พี่เอกค่ะพี่เอกพี่เอกค่ะพี่เอกพี่เอกค่ะ

เออจบ

พี่บุ๋ม พี่บุ๋มพี่เอกคะพี่บุ๋ม
เดี๋ยว
ขอบคุณค่ะพี่โฟสขอบคุณค่ะ

พร้อมนะคะพี่

ขอสายตาก็คนนี้ไม่ได้สายตา
นะคะ

ทั้งคู่

ครับ

ขอบคุณครับ
นั่งลงได้ไหมคะ
หลังด้วย
ต้องไปเริ่ม

นิดหนึ่งนะคะมองตรงกล้องนี้เลยค่ะ
หนึ่งสองอีกทีนะคะพี่หนึ่งสอง
ขอบคุณค่ะ
ตรงนี้ค่ะหนึ่งสองสามพี่เอกค่ะ
หนึ่งพี่เอก พี่เอกคะ
หนึ่งสองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหนึ่งนะคะขอบคุณหนึ่งนะคะ
ขอบคุณหนึ่งนะคะขอบคุณหนึ่งนะคะ

ขอบคุณหนึ่งนะคะขอบคุณหนึ่งนะคะ
ขอบคุณหนึ่งนะคะขอบคุณหนึ่งนะคะ
ขอบคุณหนึ่งนะคะขอบคุณหนึ่งนะคะ

ขอบคุณหนึ่งนะคะขอบคุณหนึ่งนะคะ
ขอบคุณหนึ่งนะคะขอบคุณหนึ่งนะคะ
เชิญนะครับ
อาจารย์